กรณีของพี่บอยอะค่ะ เพื่อน สนิท ตกใจเป็นยังไงบ้าง เราในฐานะที่เป็น เพื่อนเออตอนนั้นคือเรา
เพราะว่าเราก็รู้ว่าคุณบอยเขาไม่ได้มีนิสัยแบบนั้นนะคะ
แล้วก็ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง

ยังเลยค่ะแต่ว่าได้คุยกับเพื่อนสนิทของคุณบอยอีกทีนึง

ว่าโดยทางข่าวหลายคนก็อู้ดูมันใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ย ใช่
ว่าโดยโดยข่าวเราก็อ่านแล้วเราก็ตกใจอะว่าแบบเฮ้ย
เหมือนไปไปร่วม ร่วมมือฆ่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต่จริงๆแล้วเนี่ยที่เราฟังเรื่องราวมา
ก็คือเหมือนแบบ คุณบอยขับรถเฉย
แล้วก็เหมือนไปปาดหน้ารถมอเตอร์ไซค์
ก็เลยมีการแบบอาจจะโมโหกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วทางน้องที่นั่งข้างๆก็ลงไปแล้วก็ทะเลาะ
จริงนิสัยจริงๆเขาเป็นคนอารมณ์ ร้อน คุณบอยคุณบอย

เราก็เลยไม่ตอนแรกก็ตกใจว่าใช่เหรอ
บอยจะกล้าทำอย่างนั้นเหรอ
ก็พอรู้จักเพื่อนเขาว่าคุณบอยไม่ได้เป็นคนทำ
เราก็เออโอเคก็โล่งใจว่าเพื่อนเราไม่ได้

เหมือนคุณบอยเขาก็เหมือนดื่มกันไปด้วย
แล้วเขาก็เหมือนเพื่อนลงไปมีเรื่องแล้วก็กลัวจะมาโดนลุม

ประมาณนี้เท่าที่ทราบ เราแอบเป็นห่วงไหมคะเพราะว่า
มันอาจจะเป็นเรื่องที่ติดตัวเขาไปตลอด
เยอะแล้ว แล้วก็เพื่อนๆก็รู้ว่าเขาไม่ได้มีนิสัยแบบนั้นน่ะแล้ว
ตัวเขาเป็นยังไงบ้าง ไม่

แต่ว่าก็คือเหมือนคือ
เครียดตรงที่ข่าวมันออกไปเหมือนเขาร่วมมือด้วย